คุณผู้ชมคะมากันที่แพทณปภากันบ้างนะคะต้องบอกว่าถึงแม้ว่าคู่ของแพทกับเบนซ์เรซซิ่งเนี่ยเขาจะเลิกรากันไปแต่การทำหน้าที่ของพ่อกับแม่ของน้องเรซซิ่งเนี่ยโอ้โหยังอยู่ดีนะคะดูแลลูกกันเป็นอย่างดีอย่างล่าสุดค่ะเบนเข้าโรงพยาบาลนะคะแล้วได้โพสต์ภาพของตัวเองในชุดผู้ป่วยมีรอยฟกช้ำดำเขียวบริเวณหน้าอกพร้อมกับแคปชั่นว่าผ่าตัดหัวใจไม่ต้องใช้ยาชาแค่
รวมถึงบางคนยังบอกว่าชื่นใจที่สุดกำลังใจมาขนาดนี้แล้ว
หายแล้วลงแข่งต่อไม่รอแล้วนะครับ
ก็จริงแล้วหายแล้วก็ต้องพักก่อนแป๊บนึงนะคะ
ก็เอาเป็นว่าถึงเขาจะเลิกรากันไป
แต่ว่าความสัมพันธ์ในเรื่องของการเป็นพ่อเป็นแม่
เขายังทำหน้าที่ได้ดีไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะ

คุณเบ้นเรสซิ่งหายไวแน่นอนนะคะ